คุณผู้ชมจะบอกว่านาทีนี้นะคะนางเอกที่ถูกจับตามองมากที่สุด
หันซ้ายก็เป็นข่าวหันขวาก็เป็นข่าว
แต้วนัทพรยังไงคุณผู้ชมค่ะ
บทบาทในการแสดงเนี่ยรับมาแล้วทุกบทบาทนะคะปังทุกเรื่อง
บทบาทในศิลปินบอกเลยว่าปังไม่แพ้กันนะจ๊ะมาดูนิดนึงก็แล้วกัน
หลายคนยกนิ้วให้เลยเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้นได้อย่างแบบมืออาชีพ
ถึงแม้จะได้รับคำชมนะคะแต่ว่ามันมีบางส่วนไงวิจารณ์เหมือนกัน
เกี่ยวกับชุดคอสตูมบ้างละท่าเต้นบ้างแหละมันดูขัดกับอายุของสาวแต้วหรือเปล่า
ตอนนี้ที่ดูเด็กกว่าวัยไปนิดนึงค่ะมาถามถึงประเด็นนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็สนับสนุนเธอแบบนี้
ด้วยดีเสมอมาจ้าไปฟังเสียงแต้วกันค่ะ
ดีนะคะสำหรับเพลงแรกค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็มีเพลงสองอีกค่ะ
ก็รอติดตามกันนะคะก็ยัง
ก็ยังเขินในการจะเรียกว่านักร้องอยู่
เหมือนมันเป็นโปรเจคที่เราได้ทดลองทำอะไรใหม่
ที่เรารู้สึกว่า น่าจะ เราน่าจะแบบ ทำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบมันเป็นสิ่งที่เหมือนทำให้เราแบบรู้สึกท้าทาย

บางทีแบบไปเจอแล้วก็หนูเต้นได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เออ

ใช่ค่ะก็จะเป็นเพลงที่รู้สึกแบบ
เหมือนเป็นเพลงที่แบบว่าสดใสนี่แหละ
แบบข้างรักข้างรักนี่แหละ
แต่ว่าก็จะไม่ได้แบบฉูดฉาดเท่าเพลงแรก
จะเป็นอะไรที่ฟังง่ายขึ้น
ใช่เต้นแรงค่ะเต้นแรง เออเออไม่ไม่ ไม่อันนี้ไม่แรงค่ะ ใช่ เอออันนี้ก็เต้นแรงไหม soft ลง ไม่แรง เป็นน่ารักใสๆแล้วเนอะ เป็นใสๆเป็นโยกโยกได้อะไรอย่างงี้อ่ากรุบกรุบ นะก็เป็นสไตล์นางเลยเนาะ ยอมรับว่าเป็นคนเต้นแรง
ใช่แล้วก็ทำอะไรก็ทำเต็มที่นะคะอย่างเบบี้บูเนี่ยก็ยอดวิวก็ สี่จุดเจ็ด ล้านเข้าไปแล้ว
ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่เข้าใจนะถ้าเกิดว่าคนบอกว่าเอ๊ะ

มันแบบดูไม่สมวัยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เพลงเขาบอกแล้วว่าที่ฉัน
ทำตัวเป็นเด็ก อะ แอป เด็กประมาณ นั้น ค่ะ ก็มัน คอนเซ็ปต์ เพลง เออค่ะใช่แต่ว่าน่ารักนะแล้วก็คือเต้นเก่งจริงๆ นะ อืมใช่ รอดูเพลง ต่อไปดีกว่าซ้อมท่า รอเลยเพลงนี้ฉันยังเต้นไม่ได้เพลงใหม่มาแล้วเหรอ มาแล้วมาแล้ว นะคะ คุณผู้ชมพูด เดี๋ยว เดี๋ยวฉันสอนฉันสอน เออ